เปิดปากกับภาคภูมิ
หากเราต้องการที่จะขับเคลื่อนเรื่องของงานการเมืองสิ่งแรก
มันก็คงจะต้องกลัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้อง
พรรคเองจะต้องเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นประชาธิปไตย

ในการทำงานกับพรรคประชาธิปัตย์ที่มีประสบการณ์ยาวนานมากว่า เจ็ดสิบหก ปีอะค่ะ
ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยนำประสบการณ์มาช่วยสอนให้กับตัวเดย์เอง
แล้วตัวเดย์เองในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่
นะคะก็จะหวังว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้าไปช่วยต่อเติม gap ของ generation นะคะที่ในช่วงทุกวันนี้เราเห็นปัญหาที่มันขาดหายไปอะค่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เปิดปากกับภาคภูมิ

กรกตคาดว่าน่าจะมีการเลือกตั้งสสได้อาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคมหกหก
ถ้าไม่มีการยุบสภาหรืออุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นก่อนนะครับ
ตอนนี้ความเคลื่อนไหวของพักการเมืองต่างก็คึกคักขึ้นเป็นลำดับ
วันนี้ คุณวทัญญา บุญนาคหรือว่ามาดามเดียนี่เป็นสสหญิงที่ผมเชื่อว่าในเมืองไทย
ถ้าพูดถึงสสหญิงเนี่ยต้องนึกถึงชื่อนี้ ลาออกจากการเป็นสสการเป็นสมาชิกพรรค
พรรคใหญ่พรรคแกนนำรัฐบาลอย่างพลังประชารัฐ เมื่อไม่นานมานี้และวันนี้เปิดตัวไปร่วมงานกับพรรคประชาธิปัตย์
เพราะฉะนั้นเลยต้องคุยกันหน่อยนะครับ วันนี้เปิดปากกับภาคภูมิ คุณวทัญญามาดามเดียอยู่กับผมที่นี่ฮะสวัสดีครับคุณเดียครับ
สวัสดีค่ะคุณภาคภูมิ ต้องขออนุญาตพูดคุยกันหน่อย เป็นยังไงมายังไงวันนี้ไปเปิดตัวเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แล้ว ค่ะ ค่ะ
ตัดสินใจนานไหมฮะหรือว่ายังไงฮะถึงจากพลังประชารัฐมาอยู่ประชาธิปัตย์ ก็
ก็ตัดสินใจอยู่ช่วงระยะหนึ่งเลยอะค่ะ

ลาออกจากลาออกจากพรรคพลังประชารัฐเมื่อไหร่นะฮะ
สิงหาค่ะก็ประมาณหนึ่งเดือนกับอีกสักหนึ่งอาทิตย์ที่ห้าอาทิตย์ละกันค่ะ
วันนั้นก็คือพร้อมกับลาออกจากสอสอด้วย

ก็กับอีกหนึ่งอาทิตย์ก็ประมาณห้าอาทิตย์ค่ะ

ในความเป็นสถาบันของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
ในการทำงานการเมืองเดี๋ยวว่ามันปฏิเสธไม่ได้ค่ะ
ว่าในการขับเคลื่อนเรื่องของระบอบประชาธิปไตย
หนึ่งสถาบันที่มันเป็นส่วนหนึ่งในกลไกในการขับเคลื่อนเรื่องระบอบประชาธิปไตย

ทีนี้ถ้าเราอยากจะทำเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องระบอบประชาธิปไตย
แต่ว่ากลายเป็นว่าตั้งแต่เริ่มต้นก็คือจุดเริ่มต้นภายในพักเอง
มันยังไม่สามารถที่จะเป็นประชาธิปไตยได้อะค่ะ
เดียวว่ามันก็คงจะเป็นคำถามที่เราจะต้องกลับมาคิดถามตัวเองหนัก
เพราะฉะนั้นพอมันกลับมาเป็นแบบนี้แล้วอะ
เดี๋ยวคิดว่า เมื่อเรากลับมาตัดสินใจก็คงต้องกลับมาดูว่า
แล้วมันจะมีพรรคอะไรบ้างเหรอที่มันจะสะท้อนถึงความเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยได้อย่างแท้จริง
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าพักประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่อยู่กับคนไทยเรามา หกสิบเจ็ด ปี
แต่ว่าในตลอดการทำงานเดี๋ยวว่ามันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าองค์กรสถาบันของพรรคนะคะกับตัวบุคคล
มันเป็นเรื่องที่ก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามการเวลานั้น
หมายถึงว่าพรรคประชาธิปัตย์เองก็คือไม่มีเจ้าของพรรคมันไม่มีการผูกขาดทางอำนาจใดๆทั้งสิ้นทุกๆอย่างอะค่ะ
มันมี กลไกมันมีมติพรรคแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ในการตัดสินใจมติพรรคท่าทีใดๆของพรรคที่จะออกมาจากที่ได้ศึกษา
ก็ใช้เวทีภายในพักนี่แหละค่ะก็คือกระบวนการประชาธิปไตยภายในพัก
ในการโหวตหาเสียงส่วนใหญ่แล้วก็ออกมาเป็นท่าทีมติของพักค่ะ
อันนี้ไปศึกษาจากจากที่ได้ได้เจอเจอกันในสภาตอนที่อยู่พลังประชารัฐอย่างเงี้ยเหรอหรือ
ก็ด้วยค่ะแล้วก็จริงเดียวว่าถ้าเกิดคนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารมาในในระยะหนึ่ง
จริงเด็กก็เดียคิดว่าหลายคนก็จะทราบนะคะว่าในพักประชาธิปัตย์เอง
หลาย ๆ ครั้งที่เวลาสื่อก็จะคอยไปรอลุมถามใช่ไหมคะว่า
จะมีท่าทียังไงจะยังไงจริงเราจะเห็นได้ว่าประชาธิปัตย์เองเนี่ย
จะไม่สามารถที่จะฟันธงได้เป๊ะว่าท่าทีจะออกมาเป็นอย่างไร
ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มีการประชุมภายในพักเสียก่อนนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเดียบอกก็คือเลือกเพราะว่าหนึ่งเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยในพัก

เรื่องของการไม่มีเจ้าของพักทุกคนมีสิทธิ

ในการที่จะคิดโหวตแสดงความคิดเห็นอะไรก็แล้วแต่

มันไม่เคยเกิดขึ้นในพักที่เคยอยู่หรือว่ายังไง
คือมันคงไม่เกี่ยวกันนะคะแต่ว่า

ใช่ค่ะคือภายในพักจริงพลังประชารัฐเอง
มันก็มีการประชุมสอสอมีอะไรแต่ว่าในระบอบการตัดสินใจหรืออะไรบางอย่าง
ในความเป็นอิสระในการทำงานคือบางทีก็
มันก็จะมีในรูปแบบในวัฒนธรรมของพลังประชารัฐเองอะ
เพียงแต่ว่าในของประชาธิปัตย์เองเนี่ยคือสิ่งที่ค่อนข้างจะชัดเจนก็คือ
ในทุกมติของพักที่จะออกมา
คือการอภิปรายของสสการถกข้อมูลกันการความอิสระในการตัดสินใจเอง
เดี๋ยวว่าตรงนี้ของเขามันมีความชัดเจน
แล้วก็แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันไปอีกหนึ่งอย่าง
ก็คือในตลอดระยะเวลาอย่างที่เดียบอกว่าประชาธิปัตย์เอง
ก็คืออยู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน
มันได้ผ่านกระบวนการพิสูจน์ซ้ำแล้วซ้ำอีกอะค่ะ
ว่าความเป็นสถาบันของพักกับตัวบุคคล

มันก็เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่มันก็ต้องมีเวลาในการที่จะผลัดใบไป
แล้วก็มันไม่มีใครที่เป็นเจ้าของพักอย่างแท้จริงอะค่ะ
ทีนี้ถ้าย้อนไปในวันนั้นเนี่ยที่เราลาออกจากพลังประชารัฐ

ตอนที่เขาโหวตเรื่องของรัฐธรรมนูลเรื่องระบบการเลือกตั้งจะหารร้อยหารห้าร้อย
มันเกิดอะไรขึ้นมันมันสะท้อนกับสิ่งที่บอกว่า
ไม่ให้แสดงความเห็นหรืออะไรยังไงมันมันถึงลาออกจากสสแล้วลาออกจากพรรคเลย
ก็จริงก็เป็นอิสระนะของสอสอแต่ละท่านที่จะตัดสินใจในวันนั้น
เดี๋ยวก็คงอันนี้ต้องพูดจริงว่าเดียก็ไม่อยากไปก้าวล่วงในการตัดสินใจของสอสอท่านอื่น
เพราะว่าเราอาจจะมีความเห็นที่ต่างกันแต่ก็ไม่ได้จะเป็นการบอกว่าความเห็นที่ต่างกัน
แปลว่าท่านอื่นผิดหรืออย่างไรเพียงแต่ว่าตัวของเดียเองอะ
เดี๋ยวก็ไม่เห็นด้วยกับการที่อยากจะให้กฎหมายตกไป
เดียคิดว่าถ้าจะไม่อยากให้กฎหมายมันผ่านก็คืออยากจะให้กลับมาเป็นหารร้อย
พูดง่ายก็คือว่ามันก็ต้องอย่างที่บอกมันก็ต้องกลับเข้าไปถกเข้าไป
คืออภิปรายกันในสภาถูกไหมคะเอาข้อมูลมาทำอย่างไรที่จะให้สสท่านอื่น
หันกลับมาว่าเออถ้าอย่างนั้นเราควรจะกลับไปเป็นร้อยนะหรืออย่างน้อยที่สุด
อภิปรายก็เรื่องหนึ่งแต่ว่ากระบวนการตัดสินใจวันที่จะต้องลงมติอะค่ะ
เดี๋ยวว่าอันนั้นเนี่ยมันก็คือเป็นวิถีทางในการที่สอสอควรจะต้องหยิบไปใช้
ในการที่จะหาทางออกร่วมกันแต่ไม่ใช่ใช้วิธีโดยการไม่เข้าร่วมประชุม
เพื่อให้องค์ประชุมล่มแล้วก็กฎหมายก็จะได้ตกไปเพราะว่าเลยกำหนดหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ววิถีนี้มันไม่ใช่แล้ว
เพราะถ้าถามคุณภาคภูมิคือเดียทำหน้าที่สอสอนิติบัญญัติคืออะไร
เราก็ต้องเข้าไปออกกฎหมายถูกไหมคะแล้วกฎหมายวันนั้นคือกฎหมายอะไร
กฎหมายรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งคือถ้าพูดถึงพูดถึงในแง่มุมหนึ่งนี่
มันจะบอกว่ากฎหมายที่เราเข้าไม่เข้าร่วมประชุมมันก็ไม่ใช่กฎหมายเล็ก

จริงศักดิ์และสีและความศักดิ์สิทธิ์มันเท่าเทียมกัน
แต่อันนั้นถือว่าเป็นกฎหมายที่มันเป็นพื้นฐานของกระบวนการเลือกตั้งประชาธิปไตยเลยด้วยซ้ำ
แต่ว่าเพราะฉะนั้นหน้าที่หลักของสสอย่างแรกเลยที่คุณต้องทำก็คือการเข้าร่วมประชุมสภาถูกไหมคะ วันนั้นเป็นมติพรรคหรือว่าเป็นของพรรคร่วมหรือว่าอะไรยังไง ที่ว่า ไม่ให้สภามันล่มไปเลยแล้วไม่ต้องมานั่ง เอ่อ เดีย

จริงไม่ได้มีออกมาเป็นมติพักนะคะแต่อย่างที่ว่าก็คือมันก็เป็นความคิดเห็นของสสแต่ละท่าน
เพียงแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าความคิดเห็นของเดียเดียเป็นแบบนี้
งั้นตลอดระยะเวลาที่สภาล่มซ้ำซากมาตลอด สามสี่ สัปดาห์ที่มันเกิดขึ้นมาตลอดทาง
ถ้าคุณภาคภูมิกลับไปดูก็จะเห็นได้ว่าเดียเป็นหนึ่งคนแน่นอนของพรรคพลังประชารัฐที่เดียอยู่ในการร่วมประชุมทุกๆครั้ง
แล้วเดียก็ไม่อยากให้กฎหมายมันล่มอะค่ะ
แล้วคิดว่าถ้ามาอยู่กับประชาธิปัตย์เราจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหม
เดียคิดว่าประชาธิปัตย์จากอย่างน้อยที่สุดนะคะก็คือการที่พรรคจะมีท่าทีหรือมติใดๆที่จะเกิดขึ้นอย่างที่เดียได้กล่าวไว้เมื่อตอนต้น
ก็คือว่าสอสอก็จะต้องเข้ามาอภิปรายแล้วก็ต้องเอาเหตุผลนะคะมาถกกันถูกไหมคะ
แล้วก็เป็นแล้วก็ถึงจะค่อยออกมาผ่านกระบวนการโหวตของภายในพรรคว่าจะมีท่าทีอย่างไรกับมติหรือว่าเรื่องของการออกกฎหมายในแต่ละเรื่องอะค่ะ
คิดว่าถ้าเกิดประชาธิปัตย์เนี่ยน่าจะได้คุยกันก่อน

ก็ได้ต้องได้คุยก็ต้องมีโอกาสได้คุยค่ะใช่
คุณจุลินว่ายังไงบ้างหรือว่าคุยกันว่ายังไงบ้างในวันนั้นถึงตัดสินใจมาอยู่ประชาธิปัตย์
จริงต้องบอกว่าก็ไม่ได้คุยว่าอะไรเป็นพิเศษนะเพียงแต่ว่าเราก็ตั้งแต่พอเดียออกมาค่ะเดียก็ไปพบกับทางผู้บริหารพรรคในหลายๆพรรคไม่ใช่เพียงแค่ประชาธิปัตย์เพียงเพียง

ก็ได้มีโอกาสพูดคุย กันเพื่อที่อยากจะหาข้อมูลเนี่ยแหละค่ะที่ จะเอามาใช้ตัดสินใจว่าเออถ้าเราจะตั้งตั้งใจว่าจะทำการเมืองต่อแล้วเราจะไปสังกัดพรรคอะไรซึ่ง แน่นอนเราก็เคยมีประสบการณ์บทเรียนว่า ในตัวตนของเราความเห็นที่เราเป็นแบบนี้แล้ว เราจะไปเลือกพรรคอะไรหรือที่จะมี บอืมครับครับ อ่า ริบทแวดล้อมอะค่ะที่คิดว่าเราจะสามารถเข้าไปทำงานร่วมด้วยได้อันเดียวว่า

แก่มีแบบแต่ละคนนี่ เก๋าทำงานการเมืองเชี่ยวงานการเมืองทั้งนั้นกลัวไหมเรานักการเมืองเพิ่งเป็นสสอะไรนะสามปีใช่ไหมสามปีหน่อยเอง

กลัวไหมเข้ามาประชาธิปัตย์บรรยากงบรรยากาศเป็นยังไงวันนี้ไปวันแรก
ก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นนะคะก็ยังยังไม่เห็นเจ้าที่แรงอะไรที่ว่านะ ก็ คืออย่างเงี้ยเดียวว่าอันแรกอะถ้าเกิดจะเข้ามาทำงานการเมือง
เชื่อว่าหลายๆคนที่มาทำงานการเมืองอะ ถ้าถ้าคิดว่าจะกลัวตั้งแต่แรกก็คงจะไม่ตัดสินใจที่จะเข้ามาร่วมการเมือง
แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราจะทำบนความ ชะล่าใจหรือว่า ไม่เราไม่ไม่ระมัดระวังมันมันคนละประเด็นกันนะคะอันแน่แน่นอนในการทำงานเราก็ต้องทำงานด้วยความรอบคอบในความรัดกุมนะคะ ครับ อืมครับ อืม
แต่ว่าแต่เดียก็เชื่อว่า โดยบริบทของพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่เขาให้อิสระสสในการตัดสินใจในการทำงานแล้วก็ว่ากันด้วยเหตุและผลเดียก็เชื่อว่าการที่เราจะตัดสินใจใดๆการที่เราทำงานอะไรมันก็น่าจะเป็นเวทีที่เปิดกว้างพอที่ให้เราจะได้มีส่วนในการที่จะไปร่วมเสนอความเห็นด้วย
ครับแล้วเดียคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เดียเชื่อคือว่าถ้าเรามีความปรารถนาที่ดีจริง มีความตั้งใจที่ดีจริง เดียว่ามันมันเป็นสิ่งที่มันสามารถถ่ายทอดแล้วมันทำให้สมาชิกพรรคคนอื่นๆน่ะสามารถที่จะรับรู้ได้อะค่ะ ครับ
เดี๋ยวจะมาถามเพิ่มเติมเดี๋ยวมาถามต่อนะฮะเพราะบางคนเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงมาอยู่กับประชาธิปัตย์เขาบอกว่าก็ประชาธิปัตย์ขาลงนี่นะ
หัวหน้าพักประชาธิปัตย์บอกอยากให้อยากให้คุณมาดามเดียเนี่ย
มาช่วยดึงฐานแสงของฐานเสียงของคนกรุงเทพ แล้วจะลงปาร์ตี้ลิสต์ด้วยใช่ไหม
ก็อันนี้เป็นความตั้งใจที่เราบอกทางพักนะคะ

กลับมาเดี๋ยวสักครู่กลับมาคุยกันต่อครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับคุยกับคุณเดียกันต่อนะฮะ
สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์คนล่าสุดป้ายแดงวันนี้เลย
เตรียมจะลงสอสอใช่ไหมคุยกับหัวหน้าพักคุยกับทางพักค่ะ
คุณเดียบอกว่าอยากลงปาร์ตี้ลิสต์ ก็เอ่อ
ก็เรียนทางผู้ใหญ่ไปว่าเราอยากมาทำงานเรื่องนโยบายค่ะ
แต่ว่าถ้าจะทำงานนโยบายคือถ้าพูดถึงในความเหมาะสม
ในการจะสมัครเป็นว่าเป็นสสแบบปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าจะเป็นแบบเขต
ก็ต้องยอมรับว่าถ้าไปทำเขตมันก็จะต้องใช้ระยะเวลา
ใช้เวลาส่วนใหญ่พูดง่ายก็คือว่าไปกับในเรื่องของพื้นที่
เพราะฉะนั้นการที่จะเอาเวลามาพัฒนาเรื่องนโยบายมันก็จะน้อยลง
อันนี้คือสิ่งที่เราก็เรียนผู้ใหญ่ไป
แต่ว่าสุดท้ายแล้วพักจะตัดสินใจอย่างไร
ก็คงจะต้องเป็นความเห็นของภายในพัก
ก็แล้วแต่ว่าทางผู้บริหารจะว่ายังไงค่ะ
ต้องบอกบอกเขาหรือเปล่าว่าเราเป็นปาร์ตี้ลิสต
เราต้องอยู่อันดับที่เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่

ไม่กลัวว่าโอ้โหเกิดไปอยู่อันดับเยอะเดี๋ยวไม่ได้เป็นสอสอ

เดียคิดว่าอันดับแรกเราคงต้องพิสูจน์ตัวเราเองก่อนนะคะ
คือหมายถึงว่าก่อนจะอะไรใดทั้งสิ้น
เดี๋ยวว่าอันแรกเราต้องพิสูจน์ตัวเราเองก่อนว่า
เราเหมาะที่จะเป็นสมาชิกที่ดี
แล้วก็จะทำงานที่จะเป็น ที่พึ่งพาให้กับพรรคได้จริงหรือเปล่าอะค่ะ
พลังประชารัฐเป็นผู้สมัครปฏิลิสต์อันดับที่สิบเก้า

พลังประชารัฐตอนเลือกตั้งได้สิบแปด ใช่ไหม ค่ะ
แล้วก็ได้มาเป็นสอสอตอนที่มีการเลื่อนลำดับกัน

ประชาธิปัตย์เนี่ยเลือกตั้งปีหกสองได้สิบเก้าคนพอดีเลยนะ

กำลังจะบอกว่า เราคิดว่า
ถ้าเกิดว่าอันดับมันไกลไปกว่าสิบเก้าหรือสิบกว่าเลขสองตัวเนี่ย

ด้วยจำนวนฐานคะแนนเสียงหรือว่าผู้ที่ชื่นชอบในพรรคประชาธิปัตย์ในปัจจุบันเนี่

แต่เดี๋ยวว่าก่อนที่เราจะคิดไปถึงอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น

ถูกก็คือตั้งใจทำงานหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก่อน

เพราะว่าเดียววันนี้เดี๋ยวเพิ่ง มาสมัครเป็นวันแรกนะคะคุณ อุ๋ย เราก็เลย ยัง ยังไม่ได้คุยกันว่า จะไปทำตรงไหนยังไงแต่ว่าก็หลังจากที่สมัครเสร็จอะค่ะก็ได้มีครับ อ่า หัวหน้าพรรคยังไม่ได้ให้งานเลยใช่ไหม ครับ
โอกาสเข้าไปคุยกับทางผู้บริหาร ซึ่งผู้บริหารเขาก็บอกว่าโอเคงั้นให้ลองกลับไปเป็นการบ้านว่า
เราอยากจะเข้ามาช่วยงานตรงจุดไหน

ครับเห็นคุณจุลินหัวหน้าพักให้สัมภาษณ์บอกว่า

อยากให้มาช่วยดึงฐานเสียงของคนกรุงเทพ

ก็ต้องขอขอบคุณทางหัวหน้าพักนะคะ
ที่ก็มองว่าเดียจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ
ช่วยเรื่องของฐานคะแนนเสียง
แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับพรรคประชาธิปัตย์ได้ อืม

อาจจะเป็นเพราะว่าท่านอาจจะนึกคิดเห็นว่า
ตัวตัวเดียเองเนื่องจากเป็นคนกรุงเทพด้วยอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ
ก็เลยอาจจะมองว่าเออถ้าเข้ามา
ก็อยากจะให้เดียเข้ามาช่วยในส่วนของงาน
ที่จะเป็นในส่วนฝากฝั่งกรทมค่ะ

ก็คือเราอยากจะมาทำเรื่องของงานนโยบาย

ทั้งหมดก็พร้อมที่จะรับทุกหน้าที่นี่แหละค่ะคุณอุ๋ย
ก็แล้วแต่ว่าทางผู้ใหญ่จะมีความเห็นว่ายังไงแต่
แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คงเป็นเรื่องที่เราก็คงจะต้องไปคุยกับผู้ใหญ่ด้วย

เราก็ต้องพิสูจน์ในเรื่องของผลงานความตั้งใจความทุ่มเทในการทำงานของเรา

คือบางคนเข้าไปวิเคราะห์บอกว่าโอ้โหพักประชาธิปัตย์ในช่วงเวลานี้เนี่ย

ฐานคะแนนเสียงในกรุงเทพเนี่ยลดน้อยลงหรือเปล่า
ทำไมไม่ไปเลือกอยู่กับพักที่ถ้าอยู่ในกรุงเทพ
หรือว่าถ้าลงสมัครกับเขาน่าจะได้เป็นสอสอแน่อะไรอย่างนี้
ประชาธิบัติขาลงจริงไหม
หรือว่าภาพลักษณ์มุมมองของพรรคประชาธิปัตย์ในปัจจุบันของของคุณเดีย
คุณคุณเดียมองยังไงอืมเดียว่า
สำหรับในการเมืองนะกระแสขึ้นลงจริงมันก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นนะ
มันก็สลับกันไประหว่างกระแสเดี๋ยวฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน ครับ
ที่ก็จะมีขึ้นมีลงค่ะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด
มันก็เลยต้องกลับมาสู่ว่าแล้วพักนั้นนะคะสามารถเป็นที่พึ่ง
แล้วก็ เป็นที่เชื่อมั่นให้กับประชาชนได้จริงหรือไม่
เราเห็นการเกิดขึ้นของพรรคการเมืองใหม่เยอะแยะ
ในช่วงหลายตลอดการเมืองไทยที่ผ่านมาในหลายสิบปีถูกไหมคะ
ช่วงนี้ก็ขึ้นเยอะมากหลายพักหลายพักมาก
ใช่แล้วเช่นเดียวกันเราก็เห็นหลายพักการเมืองที่เกิดขึ้น
แล้วก็หายไปก็เยอะแยะเพราะฉะนั้นเดียคิดว่า
สิ่งที่สำคัญที่สุดมันเลยถึงต้องกลับมาสู่ในจุดที่ว่า
พักการเมืองนั้นเนี่ยมันควรจะต้องมีความเป็นสถาบันที่จะอย่างไร
ในการที่จะสร้างศรัทธาให้กับประชาชนในการทำงานได้จริง
เพราะงานการเมืองมันมีขึ้นมันมีลง
แล้วก็มันก็มีทั้งมาแล้วก็จากไปอ่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวว่าเรื่องนี้มันเลยเป็นโจทย์ที่สำคัญที่สุด
แล้วเดียก็คิดว่าแน่นอนพักประชาธิปัตย์ก็เป็นหนึ่งพรรคที่
ก็ต้องย่อมมีขึ้นมีลงเหมือนพักอื่น
มันก็เหมือนต้นไม้ที่มันก็มีวันที่เติบโตแล้วก็ต้องผลัดใบไป
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเดียเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ
มันจะอยู่ที่บุคลากรภายในพักนั้นเนี่ยแหละค่ะ
ที่จะเป็นคนที่จะขับเคลื่อนพักที่จะให้พักเติบโตต่อไป
หรือว่าพักถอยหลังกลับมา
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งคุณอุ๋ย

เดี๋ยวว่าถ้า เราตั้งใจอยากจะมาทำงานนะคะ
แล้วเราก็คิดเพียงแต่ว่าเราจะไปหวังพึ่งพาชื่อเสียงของพรรค

แล้วก็หวังที่จะเกาะกระแสนั้นไป
เดี๋ยวว่ามันก็มันก็เป็นความตั้งใจหนึ่งที่ดีนะ
แต่เพียงแต่เดียคิดว่าในความเป็นสถาบันของประชาธิปัตย
ยังศรัทธาในตรงจุดนี้มากกว่า
แล้วเดียคิดว่าถ้าเดียตั้งใจอยากจะทำงานการเมืองแล้ว
เดียก็ไม่ควรที่จะไปกลัวกับอุปสรรค
หรือว่าเหตุการณ์ความท้าทายที่จะเกิดขึ้นไปในอนาคต

แล้วเราจะช่วยพัฒนาสถาบันนี้ให้มีความเติบโต
แล้วก็แข็งแรงมั่นคงต่อไปในอนาคตอย่างไร

คุณเดียเคยพูดเอาไว้

บอกว่าตอนที่เริ่มต้นเข้ามาทำงานการเมืองเนี่ย
ต้องการจะมาช่วยประเทศในการแก้ไขปัญหา
โดยเฉพาะเรื่องของวังวนความขัดแย้งของสองขั้วการเมืองไทย
ไอ้สองขั้วการเมืองไทยที่เป็นวังวนความขัดแย้งที่คุณเดียเคยพูดถึงเนี่ย
ประชาธิปัตย์อยู่ในขั้วใดขั้วหนึ่งหรือเปล่า

ในอดีต ในอดีต ถูก ตอนนี้อะ เดียคิดว่าณวันนี้อืม
บริบทนะวันนี้ประชาธิปัตย์ไม่ใช่คู่ขัดแย้งโดยตรง
ไม่ใช่คู่ขัดแย้งโดยตรง กับขั้วการเมืองที่ขัดแย้งกันอยู่ในปัจจุบัน ใช่ค่ะ
ถูกค่ะ แล้วถ้าเราเข้ามาตรงนี้มาอยู่กับประชาธิปัตย์
ปัญหาตรงที่เราเคยบอกเอาไว้เนี่ย เรายังอยากแก้อยู่ไหมหรือจะแก้ยังไง
ก็ยังอยากแก้อยู่ค่ะและนั่นก็เลยถึงเป็นเหตุผลที่เดียก็ไม่
ไม่อยากจะเป็นตัวแทนของความขัดแย้งอะค่ะ ไม่อยากเป็นตัวแทนความขัดแย้ง
ใช่ค่ะ เลยมาอยู่กับประชาธิปัตย์ คือจริงจริงต้องบอกว่ามันคงไม่ใช่เหตุผลนั้น
เหตุผลเดียวต้องพูดกับคุณภาคภูมิอย่างนี้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า
เพราะว่าไม่อยากอยู่กับความขัดแย้งเลยมาอยู่ประชาธิปัตย์อันนี้ไม่ใช่
แต่ว่าจริงเหตุผลหลักที่ตัดสินใจออกจากพลังประชารัฐนั่นคือเพราะว่าความเห็นของเรากับพักอาจจะไม่ไปในแนวทางเดียวกัน
แล้วถ้ามันจะเป็นแบบนั้นเดียก็คือคนที่จะต้องพิจารณาตัวเองว่าเราจะเดินออกจากพักหรือเปล่าถูกไหมคะ
เพราะเราคงไปเปลี่ยนแปลงองค์กรไม่ได้แล้วองค์กรเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่แค่เราอาจจะเห็นที่ไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง
เดียก็คงจะต้องเป็นคนพิจารณาตัวเราเองซึ่งเดียก็เลยถึงได้ตัดสินใจที่จะ ออกมาข้างนอกแล้วก็กลับมาทบทวนตัวเองว่าแล้วถ้าเราตั้งใจจะทำงานการเมืองต่อ

ใจยังไม่สามารถที่จะเป็นประชาธิปไตยไม่มีอิสระทางความคิดได้ แล้วถามว่าเวลาตอนที่เราต้องไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน หรืองานนโยบายที่เราอยากจะพัฒนาไปที่มันอาจจะเป็นประโยชน์ส่วนรวมแต่มันอาจจะไปขัดแย้งกับผลประโยชน์ของใครบางคน แล้วเดียจะมีความอิสระในการที่จะทำงานจริงหรือไม่อันนี้เดีย ว่ามันคือคำถามใหญ่ที่สำคัญมากกว่าแต่แน่ครับครับอืม นอนคำถามที่ถัดมาที่เมื่อกี้คุณอุ๋ยพูดก็คือว่า เรื่อ อ่า
ของความขัดแย้งเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้หนึ่งในปัญหาที่มันเกิดขึ้นในประเทศเรามันคือความขัดแย้งจากในอดีตความขัดแย้งจากอุดมการณ์ทางการเมืองที่เห็นต่างกันถูกไหมคะ

วันนี้ยังมีอยู่แล้วก็วันนี้มันก็เปลี่ยนไปอีกนิดนึงด้วย
ก็คือเรื่องของวัยที่อาจจะยังสื่อสารยังจูนกันไม่ตรงนะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลจริงต้องบอกว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นปัญหาที่ไม่ดีเสมอไปนะครับ
เดียมองว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นสิ่งหนึ่ง แม้เราจะมีปัญหาจริง แต่ว่าไอ้ปัญหาเนี้ยก็ทำให้ประเทศไทยคนไทยเราเองอะค่ะก็ตื่นตัวกับเรื่องของบริบททางการเมืองอะเพิ่มมากขึ้น
แล้วแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นผลพวงที่ได้ก็คือการตรวจสอบนักการเมืองให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องถูกไหมคะ
เดียว่าอันนี้จริงในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมันก็มีประโยชน์มันก็มีด้านดีของมันอยู่
มันก็เลยทำให้ปัญหาที่ที่ที่มันอาจจะซุกซ่อนอยู่เนี่ยมันได้เห็นออกมาเท่านั้นเองอะค่ะแต่อย่างที่บอกว่าเมื่อมันออกมาเดี๋ยวว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะทำอย่างไรเดี๋ยวเชื่อว่าหลายๆคนเองก็เริ่มตั้งคำถามแล้วก็คงจะคิดไม่ต่างกันว่าเอ๊ะแล้วเราอะจะนำความต่างตรงนั้นแล้วเราจะมาปรับความคิดเห็นเข้าหากันได้อย่างไร ซึ่งครับ นั่นก็เลยถึงเป็นอีก
ที่เดียมองว่าประชาธิปัตย์เองเขามีประสบการณ์ในการทำงานการเมืองมาอย่างยาวนานอันนี้ต้องต้องยอมรับ เอ่ออย่างนี้ค่ะเดียคิดว่าอย่างน้อยที่สุดอะเดียก็จะเป็นตัวแทน ของกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่จะเข้ามาเป็นสะพานในการเชื่อมต่อระหว่างรุ่นเช่นเดียวกันเชื่อว่าแก้ได้ ครับอืม ครับ ค่ะ
เอาละเดี๋ยวจะมาคุยกันต่อนะฮะ คุณเดียเป็นสสมาสามปี ปัจจุบันอายุสามสิบเจ็ด กำลังจะสาม ค่ะ ค่ะกำลังจะสามสิบแปด
ถือว่าโอ้โหเป็นนักการเมืองที่แบบยังยังเป็นรุ่นแบบรุ่นใหม่เลยล่ะ
ปีที่เป็นสอสอเนี่ยรู้สึกยังไง?

ที่ได้สัมผัสมาสามปีถึงได้ไปต่อกับประชาธิปัตย์ตรงนี้

คุณเดียวัฒนยาบุญนาคที่ลาออกจากเป็นการเป็นสสของพรรคพลังประชารัฐ
สมาชิกพักพลังประชารัฐด้วยเป็นสสมาสามปี
วันนี้ตัดสินใจมาเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์
นั่นหมายความว่าเธอตัดสินใจแล้วว่า

แสดงว่าสามปีที่ผ่านมา การเมืองไทยที่เราได้สัมผัสเนี่ย
ไม่ได้ทำให้แบบรู้สึกว่าโอ้โหหวาดกลัวไม่เอาแล้วเข็ดแล้ว

ยังอยากทำงานการเมืองต่อ แต่ว่า เอ่อ ถามว่ามีกลับมาคิดบ้างไหม

เคยคิดเคยคิดบ้างค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเรามองหลายอย่าง

โดยว่าตรงนี้ก็ยังเป็นแรงบันดาลใจหลักอะค่ะ
ที่ที่ทำให้เรายังตัดสินใจไปต่อ
ตอนที่ ลาออกจากสอสอ ค่ะแล้วก็พักเก่าด้วยเนี่ยค่ะ
ก่อนจะได้พักใหม่แล้วก็มาอยู่กับประชาธิปัตย์เนี่ย
คุยกับครอบครัวไหมฮะหรือว่าครอบครัวบอกว่ายังไงบ้าง
ดีแล้วไม่ต้องเป็นแล้วนักการเมืองหรือว่ายังไง

เหรออย่างนี้เลยเหรอ ไม่บอกสู้ต้องสู้ต่อเดียต้องเอาใหม่อย่างนี้ ใช่
ทุกคนบอกว่าดีมากเลยแล้วก็เนี่ยหยุดหยุดอยู่บ้าน
ในบ้านบอกดีเลย ดีแล้วเดีย อยู่บ้านนี้เหรอ ใช่ใช่ ใช่
ลูกถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะลาออก
แล้ววันที่ต้องต้องมาสมัครใหม่บอกลูกว่ายังไง

เดี๋ยวกลับมาคงเจอเปิดทีวีคงเจอคุณแม่ อ้าวแม่ตกลงยังไงแม่ ค่ะ ถูก

อะไรทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากไปต่อกับเส้นทางการเมือง
อย่างที่บอกค่ะคือเรามีโอกาสเข้ามาทำงานแล้ว

คนที่ทำสื่อมวลชนน่าจะมีอารมณ์คล้ายๆกันอยู่หนึ่งเรื่อง

ใช่ใช่คือมันเป็นงานที่มันเกี่ยวข้องกับสังคมถูกไหมคะ
ในการขับเคลื่อนสังคมโดยตรงที่ผ่านมาเราก็จะทำหน้าที่
ที่เราจะสื่อจะชอบนิยามตัวเองก็คือการเป็นหมาเฝ้าบ้าน

นักการเมืองหรือว่าข้าราชการหรืออะไรก็แล้ว
แต่ให้ให้อยู่ได้ทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะ
เป็นหูเป็นตาให้กับสังคมหรือว่าบางครั้งก็คือการเป็นสะพานเชื่อมต่อ
ระหว่างคนที่เขาเดือดร้อนกับหน่วยงานในการเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหา
เดี๋ยวว่าในเรื่องของแฟชั่นเรื่องนี้ค่ะ
เดี๋ยวว่ามันน่าจะมีอยู่ในตัวของคนที่ทำเสือทุกคนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
แต่ว่าก็ต้องยอมรับจริงก็คือว่าพอเดียเข้ามาทำงานการเมือง
มันก็ทำให้เราได้สัมผัสว่าเออจากตอนแรกที่เราคิดว่าเราทำหน้าที่สื่อ
เราก็ช่วยเหลือสังคมมันก็ดีนะ
แต่พอมาทำงานการเมืองเราเห็นได้ชัดว่าในการที่จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาต่าง
หรือว่าการขับเคลื่อนเรื่องของนโยบาย
เดียไปเป็นสสเดียทำหน้าที่นิติบัญญัติ
การออกกฎหมายที่เป็นประโยชน์และกฎหมายที่ที่อาจจะมีช่องโหว่อยู่
แล้วเราก็อาจจะไปคัดค้านหรือกระทั่งการตรวจสอบถ่วงดุลฝ่ายบริหารรัฐบาล
มันเห็นได้เป็นรูปธรรมชัดเจนนะคะ
เพราะว่าเราเข้าไปอยู่ในกลไกการเมืองโดยตรง
แล้วมันสามารถแก้หรือว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง
ในการสะท้อนถึงภาพใหญ่ได้อย่างชัดเจน
อันนี้มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เดย์รู้สึกว่า
ถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาแล้วเราอย่างที่บอกว่า
เรามีแฟชั่นเกี่ยวกับเรื่องในการขับเคลื่อนสังคมอยู่แล้ว
เดี๋ยวว่าอันนี้มันก็เลยเป็นจุดที่ทำยังทำให้คิดว่า
เราจะตั้งใจในการที่จะทำงานการเมืองต่อ

ก็อยากเป็นสอสอคือจริงเป็นตำแหน่งตรงไหนก็ได้
ที่จะมีส่วนในการที่จะเข้าไปช่วยในการขับเคลื่อนเรื่องของการเมืองอะค่ะ

ก็อันนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวเดียแล้ว
อันนั้นคงจะต้องอยู่ที่ประชาชนเป็นลำดับแรก

หลังจากนั้นก็คงจะเป็นที่พัก เขาไม่ได้อยู่กับพรรคกันเหรอฮะ

แล้วแต่ว่าใครจะมีมุมมองอย่างไร

มันก็คือต้องได้รับการยอมรับจากประชาชนก่อนค่ะ
ถ้าเกิดประชาชนยอมรับคุณในการทำงาน

แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำงานได้ดี

ต้องเริ่มจากตรงนั้นก่อนค่ะ แล้วอยากเป็นรัฐมนตรีไหมอยากทำงานรัฐมนตรี เป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนอะไรอย่างอันนี้อยากทำมากกว่าเป็นสสเป็นรัฐมนตรีอย่างนี้อยากเป็นไหม ไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นรัฐมนตรีไหม แต่ว่า ครับ
เราก็มีแนวนโยบายเราก็อยากจะทำงานอย่างที่บอกว่า
ในการที่จะช่วยขับเคลื่อนนะคะ
ในความเห็นของหลายเรื่องที่ตัวเองสนใจนะคะ

จริงเดียว่ามันไม่จำเป็นว่าจะต้องไปอยู่ในรัฐมนตรี

คือจริงไม่ว่าเราจะไปอยู่บทบาทตรงไหนค่ะ
มันก็มีส่วนที่จะช่วยได้ทั้งหมดนะคะ
แต่ขอขอข้อแรกที่สำคัญที่สุดก่อนก็คือว่า
ต้องรู้ก่อนว่าหน้าที่ตัวเองต้องทำอะไรเท่านั้นเอง

คือการไปออกกฎหมายการเข้าร่วมประชุมสภา
แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเลือกวิธี
ก็คือหมายถึงว่า
เลือกวิธีที่จะมองข้ามหน้าที่หลัก

ก็คงจะเป็นความเห็นที่ไม่ตรงกัน
เขาอยากเป็นรัฐมนตรีต่อไง อ่าแล้ว ค่ะ

นักการเมืองเขาก็อยากเป็นนายก

ยังไม่เคยคิดไปไกลขนาดนั้นนะ

เราจะแบบ ก้าวขึ้นต่อไปต่อไปต่อไป
อย่างนี้ยังยังไม่ไม่จริงจริงคือครับ

อาจจะยังไม่เคยมีคำว่านายกรัฐมนตรีอยู่อยู่ในสมการนะคะ

เพราะอะไรครับมันมันดูมันมันมันใหญ่ไปมันการทำงานมันยากไป
ว่ามันคิดว่ามันไกลเกินฝันไปกับการที่เราเป็นนักการเมืองผู้หญิงคนนึง
จะก้าวไปถึงการเป็นนายกหรือยังไง ไม่ไม่ใช่อะเดียคิดว่ามัน
เดียไม่ได้มองตรงจุดว่าเราจะต้องไปเป็นอะไรแล้วเราถึงจะค่อยทำสิ่งนั้นได้ค่ะ
เดียคิดว่าไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนเราจะทำในบทบาทหน้าที่อะไรก็แล้ว
แต่เราถ้าเรารู้จักหน้าที่ของตัวเราเองก่อนอะ
เราก็สามารถที่จะทำความต้องการของเราให้สำเร็จได้เช่นเดียวกัน
อย่างที่เดียพูดว่าเดียมีเรามีความฝันเราอยากจะ
พูดง่ายเราก็เป็นประชาชนหนึ่งคนเราอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดี
เราอยากเห็นเศรษฐกิจของประเทศเราดีเออเราได้แต่มองว่าเดียถูกเรียนมาตั้งแต่เด็ก
ว่าเราจะเป็นเสือตัวที่ห้าจนทุกวันนี้เสือตัวที่หกเราก็เป็นไม่ได้อย่างนี้ค่ะ
ใช่ไหมคือตั้งแต่ตอนถูกต้องแต่วันนี้เราก็กำลังจะถูกเวียดนามแซงไปแล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ย ประเทศไทยจะเป็นเสือตัวที่ห้า
คือถ้าถามเดียเดียคิดว่าตั้งแต่ตอนที่เดียทำงานสื่อเราก็พยายามที่จะนำเสนอข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ที่จะช่วยขับเคลื่อนสังคมไปข้างหน้า
อย่างที่บอกอย่างที่เมื่อกี้ที่พูดกับคุณอุ๋ยเพราะฉะนั้นคือถ้าถามเดียก็คือว่ามันไม่จำเป็นเลยว่าคุณจะต้องไปเป็นบทบาทอะไร
มันอยู่ที่ว่าตอนที่คุณทำงานอะไรแล้วคุณตระหนักถึงคุณค่าในบทบาทที่คุณทำแล้วคุณทำมันให้ดีที่สุด
แต่ว่าส่วนโอกาสข้างหน้าจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของงานการเมือง
มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงโดยว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คงต้องให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจอะค่ะ
คือท่านนิยามความหมายคำจำกัดความของวัฒนยาบุญนาคหรือว่ามาดามเดียง่ายๆนะขณะนี้ก็คือ
นักการเมืองใช่ไหมอืมทำงานการเมืองเป็นนักการเมือง
จะถ้าถ้าจะเรียกว่าคนที่เข้ามาทำงานการเมืองเป็นนักการเมืองอย่างนั้นก็ได้
แต่ถ้าสำหรับตัวเดียเองเดียไม่ได้เคยคิดว่าตัวเองเป็นนักการเมือง แล้วเป็นอะไร
ก็เป็นประชาชนหนึ่งคนเนี่ยแหละค่ะเป็นประชาชนหนึ่งคนที่ก็มีความฝัน
งานการเมือง ถูกต้องแล้วก็มีอย่างที่บอกอะเราก็มีความฝัน
เราอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีวันนี้เดียมีบทบาทอีกหนึ่งอัน
เดี๋ยวเป็นคุณแม่เดี๋ยวมีลูกอีกสองคนเราก็อยากจะเห็นอนาคตของลูกเรา
ครับแน่นอนเราคงไม่สามารถอยู่กับเขาไปได้ตลอดเวลาอืม
ก็อยากจะเห็นว่าในวันหนึ่งที่เราจะไม่อยู่
แล้วเขาจะมีชีวิตอย่างไรต่อไปได้ถูกไหมคะอืม
มันก็เป็นความฝันเล็กเหมือนกับคนทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ
งั้นเป็นคนในแวดวงการเมืองก็ได้
ถามถามเรื่องการเมืองได้ไหม อ่าวิเคราะห์การเมืองโดยทั่วไป ได้
ได้ อย่างเช่น คิดว่าบิ๊กตู่นี่เป็นนายกครบแปดปีหรือยัง
ถามได้ไหม เออคิดว่าครบหรือยัง ถามได้ค่ะ
อันนี้ก็ตอบในฐานะประชาชนคนหนึ่งอ่า อืม ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
ถ้าถามตัวเดย์เองก็คงต้องคืออันแรกคือต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
มันอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูล อ่าใช่ฮะ
เดี๋ยวก็คงไม่คำวินิจฉัยสามสิบกันยายน ก็คงไม่ได้ขอไปก้าวล่วง
ในส่วนของทางที่ศาลกำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาแต่อันนี้คือ
พูดในฐานะบทบาทประชาชนคนหนึ่งอืม
เดียคิดว่าเดียก็คงกลับมาดูที่เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนะคะ
ว่าการที่รัฐธรรมนูลเขียนไว้ว่าไม่ให้นายกดำรงตำแหน่งเกินแปดปี
อืมนั่นก็คงหมายถึงว่าไม่อยากให้มีการสืบทอดของอำนาจเกินยาวนานจนเกินไป
ถูกไหมคะครับอ่าซึ่งพอมันเป็นแบบนั้นแล้วเดียก็คิดว่าเอ่อ
ก็ต้องยอมรับว่าพลเอกประยุทธ์เองจากสายตาซึ่งตัวเดียเองสัมผัสได้
คุณอุ๋ยก็คงจะรู้สึกเหมือนกันก็คือว่าเราก็เห็นท่านนายกทำงานในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ย
มาครบระยะเวลาเป็นแปดปีแล้วค่ะ ค่ะ ตั้งแต่ห้าเจ็ด
ถ้าเกิดดูจากการปฏิบัติงาน ทำงานเนี่ยคือมุมมองในฐานะส่วนตัวเนี่ย ค่ะ
มองว่าครบแปดปีแล้วอันนี้คือจากสิ่งที่เราเห็นจากสิ่งที่เราสัมผัส
แต่ว่าสุดท้ายแล้วผลจะออกมาเป็นอย่างไร
เราก็คงจะต้องน้อมรับแล้วก็เคารพในความคิดเห็นของสารที่วินิจฉัยค่ะ
คือจากที่เราเห็นท่านทำงานเป็นนายก ตั้งแต่วันแรก
มันครบแปดปีแล้ว แต่ในเชิงทฤษฎีหลักกฎหมายเนี่ย ใช่ค่ะ อืม
อันนี้ก็แล้วแต่เรื่องการวินิจฉัยที่จะออกมา
คุณเดียคุณเดียมองว่าอย่างนี้ ใช่ไหม ไหนเนี่ยหัวหน้าพรรคเก่านี่ ใช่ ใช่
ป้อมเนี่ยบิ๊กป้อมหัวหน้าพักเก่าดูแข็งแรงขึ้นนะ
ตั้งแต่เป็นรักษาการนายก เอาเหรอ เอาคือ คือ ท่านก็แข็งแรงอยู่แล้วนะ ใช่
นักข่าวหรือประชาชนเขาเพิ่งเห็นภาพท่านแบบลงรถขึ้นรถแบบ
ไม่ต้องมีใครพยุงอะไรยังไงแล้ว แต่คุณเดียบอกท่านแข็งแรงตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ค่ะ
แข็งแรงอยู่แล้วเหรอ เนี่ยก็ยังเห็นว่าจริงท่านก็ยังแข็งแรง
ไม่ใช่แบบรองนายกอายุเจ็ดสิบเจ็ดที่แบบคนคิดว่าไม่แข็งแรงแล้วไม่ใช่ยังแข็งแรงอยู่
เอาอย่างนี้เดี๋ยวไว้วันไหนพาคุณอุ๋ยไปพิสูจน์ด้วยกันดีกว่าไหม
จริงป่ะ ไปนะ อยากจะอยากจะคุยอยู่กับบิ๊กป้อมอยู่เหมือนกัน เออ
ตอนที่ออกมาได้คุยกันใช่ไหมฮะหรือว่าตอนจะมาอยู่ประชาธิปัตย์ได้คุยกับกับบิ๊กป้อม
ยังไม่ได้เรียนท่านนะคะตอนที่จะมาสมัครค่ะแต่ว่าก็แต่ว่าวันที่ออกอะไปไปกราบเรียนท่านก่อน

เพราะว่าตอนที่มาเข้าพลังประชารัฐเนี่ยคุณอุตมะเป็นหัวหน้าพักค่ะ
แล้วก็มีช่วงเปลี่ยนผ่านเป็นพลเอกประวิทย์
ซึ่งตอนออกมาก็ไปไปอธิบายเหตุผลไปลากันเข้าใจกันดี

ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านก็อวยพรก็ขอให้โชคดีอะค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นก็ไปเรียนท่านว่ามันก็เป็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้นค่อนข้างกระทันหัน
แล้วก็ก็คงขอออกมาสักพักก่อน
ก็คงต้องมานั่งทบทวนตัวเองในหลายเรื่องก่อนค่ะ

มท่านก็เดี๋ยวว่าท่านคงรู้นิสัยอะ
ว่าว่าเวลาเดียเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้ว
เราก็ค่อนข้างจะไม่อยากใช้คำว่าดื้อ
แต่เราก็จะมีจุดยืนในความเห็นของตัวเองค่ะ
หรือท่านชวนไว้บอกอย่าเอาเพื่อนดาวเลิกไปด้วยนะ

สุดท้ายฮะ ขอ

ได้ครับขอบคุณจริงครับวันนี้ที่มาพูดคุยกันนะครับ

คุณวัฒนยาบุญนาคมาดามเดียนะฮะ
ผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้หมดเวลานะครับ

ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐต่อเลยฮะสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี